อีกหนึ่งเรื่องนะคะต้องบอกว่าการเป็นมนุษย์แม่นี่โอ้โหน่าเห็นอกเห็นใจจริง
บอกว่าแม่เนี่ยเป็นอาชีพที่เป็นแล้วเลิกเป็นไม่ได้นะคะ
เรื่องราวที่เกิดขึ้นคุณเป้ยปานวาดค่ะออกมาโพสต์ทางไอจี
ด้วยความช็อกสุดขีดเพราะว่าปั๊มนมให้ลูกให้ลูกสาวลูกคนที่สองเนี่ยนะคะ
ปรากฏว่าน้ำนมที่ออกมาเนี่ยมันเป็นสีแดงเข้มเลย
อันนี้ขออนุญาตย้อมสีนะคุณผู้ชมนี่คือเราย้อมสีให้มันอมเทา
แต่ว่าของจริงเนี่ยมันเป็นน้ำสีแดงถ้านึกภาพไม่ออก
คล้ายน้ำแตงโมปั่นค่ะแล้วก็มีก้อนเลือดออกมาแบบนี้
คุณเป้ยโพสต์ไว้แล้วก็ช็อกบอกว่าชีวิตมนุษย์แม่มีใครเคยเป็นแบบนี้บ้าง
ทำไมมีเลือดเป็นก้อนก้อนออกมาคนเห็นก็ตกใจเข้าไปกดไลค์ให้กำลังใจกัน
แม้กระทั่งเพื่อนและพี่น้องในวงการบันเทิงที่เป็นมนุษย์แม่เหมือนกันนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นคุณลิเดียสรรรัฐคุณเบ้นพรชิตาคุณอุ้มลักษณะคุณหนิงปณิตาและอีกมากมาย
มาคอมเมนต์เนี่ยหาหมอด่วนแม่เฮ้ยเป็นอะไรหรือเปล่าแม่เป้ยหาคุณหมอเร็วค่ะ

ล่าสุด มีคนเขียน อธิบายจากประสบการณ์ตัวเองเหมือนกันว่า
เคยเป็นเหมือนกันเขาบอกว่าจริงแล้วเนี่ยกรณีนี้มันเกิดขึ้นได้
มีสองแบบคือเวลาปั๊มนมแล้วเลือดปนออกมาเนี่ย
ถ้าน้อยมันจะเป็นสีชมพูเหมือนนมเย็นนมชมพูนะคะ
แต่ถ้ามันออกมาเยอะมากเนี่ยสีมันจะเข้มขึ้นเหมือนน้ำแตงโมปั่น
สาเหตุที่เป็นแบบนี้มีสองสาเหตุหลักเลยคือหนึ่งคุณอาจจะมีแผลที่หัวนม
หรือสองเกิดจากเส้นเลือดฝอยฉีกขาดจากการใช้เครื่องปั๊มนม
คือเดี๋ยวนี้คนใช้เครื่องปั๊มนมกันเยอะแล้วเครื่องปั๊มนมเนี่ย

เออซึ่งมันอาจจะถ้าความแรงมันเยอะมากแรงดูดดีเนี่ย
นอกจากน้ำนมจะออกมาเยอะแล้วบางทีเส้นเลือดฝอยมันอาจจะแตก

แต่ทุกคนก็บอกว่าพักเต้าสักรอบสองรอบก็โอเคแล้ว
แต่ถ้าไม่สบายใจไปหาคุณหมอก็ได้

ซึ่งคุณเป้ยเนี่ยเราโทรหาคุณเป้ยนะคุณพี่แจ๊กกะรีน

โทรไปหาคุณเป้ยเลยว่าเป็นยังไงบ้างแล้ว
คุณเป้ยบอกว่าโทรหาหมอแล้วหมอบอกปกติมันเกิดขึ้นได้

แต่ถ้าวันถัดไปน้ำนมยังออกมาเป็นเลือดข้น
คือเป็นสีเหมือนน้ำแตงโมปั่นอีกเนี่ย
ให้ไปหาหมอเพื่อตรวจให้แน่ใจก็ได้

ทั้งคุณหนิงเพื่อนอะไรอย่างนี้นะคะ
ซึ่งทีนี้หลายคนก็คล่องใจไงว่า

นมที่ปั๊มออกมาแบบนี้ให้ลูกได้ไหม
คุณหมอเขาบอกว่าถ้าเป็นนมสีชมพูเหมือนนมชมพูอะ
ให้ได้แต่ถ้าเป็นสีเหมือนน้ำแตงโมปั่น

แล้วมันก็จะมีความคาวอันนี้ต้องถามคุณแม่

จริงแล้วเนี่ยคือการที่ปั๊มนมแล้วมีเลือดปนออกมาเนี่ย

ถ้าเกิดว่าเบื้องต้นนะไม่ได้มีอาการผิดปกติภายในหรืออย่างไรเนี่ย

เพราะว่ามีโอกาสเป็นไปได้มากที่นมจะมีเลือดปนออกมา
เพราะว่าจริงแล้วน้ำนมเนี่ยก็คือน้ำเหลืองปนกับเลือดนั่นแหละ
เพราะฉะนั้นก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับ
ก่อนที่จะกลายเป็นน้ำนมสีขาวมันก็มีการผ่านกระบวนการของร่างกาย
เพราะฉะนั้นแล้วอันนี้เบื้องต้นคือไม่ใช่เรื่องผิดปกตินะ
แต่ถ้ามันมากไปมันแดงเป็นก้อนอะไรมากไปก็ต้องไปหาคุณหมอ
ถ้ามันแดงติดกันหลายวันแล้วมีอาการบาดเจ็บร่วมด้วยก็ต้องไปหาคุณหมอนะคะ